ส่วนทีมชาติไทยนะครับในฟุตซอลก็เล่นสนุกครับ
เมื่อวานตื่นเต้นมากในการเจอกับอินโดนีเซียเจ้าถิ่นแล้วก็เอาชนะไป
สามประตูต่อสองครับ รายละเอียดในเกมเนี่ยมันค่อนข้างที่จะสนุกตื่นเต้นจริงๆนะครับ
ถ้าใครได้ดูเมื่อวาน การแข่งขันที่ยอกยากาต้าครับ
สนามกอยูเอ็นวาย แฟนฟุตซอลนี่ สี่พันห้าร้อย คนนะครับ
เต็มความจุครับเป็นเกมสำคัญเราเคยแพ้อินโดมาในซีเกมครับ
แต่ว่าเกมผ่านหกนาที ทีมไทยนำจากอภิวัตรแจ่มเจริญครับ
ทำชิ่งเข้าไปยิง แล้วก็จังหวะออกบอลเนี่ยครับ
รับบอลอย่างเท่แต่ว่าไปเหยียบบอลลื่นครับ
โอ้โดนยิงสองศูนย์เลยครับนาทีสิบสอง

แต่ว่าจังหวะนี้ครับกลับมาครึ่งหลังนาทียี่สิบสอง
อินโดครับตีตื้นหนึ่งต่อสองครับ
คณิสรปัดบอลออกมาแล้วมาเข้าทางเอ็ดดี้คุสเตวาน
แล้วก็นาทีสุดท้ายครับเจษฎาชูเดชกัปตันทีม
ไปทำฟาวครบหกครั้งผู้สินให้จุดโทษจุดที่สองกับอินโด
แล้วเป็นมุธมัติไฟดาซ่ายิงเข้าไปครับ
เสมอ สองสอง ต้องต่อเวลา
และเหลืออีกห้าสิบวิจังหวะนี้ของเกียรติยศยิงอัดครับ
วิครับจะหมดเวลาไทยได้ประตูครับ
ขึ้นนำสามสอง โอ้พยายามใช้ power play ช่วงที่เหลือไม่ทันเลยครับอินโดนีเซีย
ไทยก็หืดขึ้นคอเลยครับ
ผ่านเข้าสู่รอบชิงได้ไปลุ้นแชมป์สมัยที่สิบสี่
กับทางมาเลเซียที่เอาชนะจุดโทษเวียดนาม เจ็ดต่อหก ในวันอาทิตย์นี้
เวลา สิบสี่นาฬิกาครับ
ประตูชนะครับก็มันเป็นจังหวะของบอลนะครับ

ก็ถ้าเป็นไปได้ก็เจอมาเลก็ดีครับ
ว่าเจอใครก็ได้ผมไม่ได้ซีเรียสอะไรครับเพราะในอาเซียนเราก็เจอทุกทีมอยู่แล้ว